ส่วนเมื่อวานี้นะคะมีการประชุมคณะรัฐมนตรี
เป็นการกลับมาประชุมครั้งแรกหลังจากที่จบเทศกาลสงกรานไปนะคะ
นายกรัฐมนตรีก็ออกมาแถลงค่ะเป็นเรื่องนโยบาย
เรื่องการอนุมัติงบประมาณทั่วไปนะคะ
นอกจากนี้พูดถึงเรื่องคลิปด้วย
คลิปที่ผู้หญิงเล่นน้ำสงกราน
เต้นอย่างยั่วยวนและเปิดหน้าอกโชว์ด้วย

แต่ว่ามีลักษณะของการอนาจารย์ปรากฏในคลิปนะคะ
นายกรัฐมนตรีบอกว่าจะต้องนำตัวคนคนนี้มาลงโทษให้ได้นะคะ

มีเสียงนี้ด้วยนะมีเสียงบอกว่าเปิดหน้าอกด้วย
เชียร์ยุโยงนะคะ
นี่เป็นภาพนิ่งในช่วงของการเปิดนะคะ
ซึ่งคลิปนี้นะคะถูกแชร์แล้วก็ถูกโพสต์ในเฟซบุ๊ก
เป็นการเผยแพร่ออกมาเหตุการณ์ที่วัยรุ่นคนหนึ่ง
แต่งตัวเซ็กซี่ค่ะนุ่งสั้นสวมเสื้อสีขาวบาง
ยั่วยวนตามจังหวะดนตรีแล้วก็มีคนมามุง

จนทำให้ผู้หญิงคนนี้สาวรายนี้
ถลกเสื้อชั้นในขึ้นโชว์หน้าอก

เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก
ถึงพฤติกรรมที่บอกว่าไม่เหมาะสมเลยแบบนี้นะคะ
ทำให้พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีค่ะ
สั่งการให้ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวคนนี้นะคะ
มาดำเนินคดีให้ได้เพราะถือว่าไม่เกรงกลัว

ก็ได้สั่งการไปแล้วในเรื่องของเต้นกับอะไรล่ะ
ไม่สุภาพเปลือยเปิดอกอะไรต่างเหล่านี้ก็เดี๋ยวต้องจับให้ได้แหละ
คือไม่เกรงกลัวอะไรทั้งสิ้นเลยไม่มีไม่มีความอายเลย
ผมว่ามันสังคมอยู่อย่างนี้กันไม่ได้นะ
แล้วเนี่ยผมถามว่าผมไม่ดูอะผมไม่ฟังเหรอ

เพราะว่านายมรีย้ำเสมอนะบอกว่าอย่าโป๊เปลือย
ในช่วงเทศกาลสงกรานรักษาวัฒนธรรมไทยนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องนายกรัฐมนตรีพูดเหมือนกันนะคะ
เรื่องของสถิติอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในช่วงเจ็ดวันอันตราย

อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนค่ะ
สรุปออกมา เจ็ด วัน สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายนนะคะ
อุบัติเหตุ สามพันหกร้อยเก้าสิบ ครั้ง
เสียชีวิตไปสามร้อยเก้าสิบคนนะคะ
ได้รับบาดเจ็บ สามพันแปดร้อยแปด คนด้วยกันนะคะ
จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุดคือ
นครราชศรีมาสิบเจ็ดคนนะคะ
จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงสุดอุดรธานี หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ครั้ง จังหวัดที่ไม่มีผู้เสียชีวิตเลยนะคะ กระบี่ นราธิวาส แม่ฮ่อง

ขณะที่จังหวัดที่ไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเลยคือจังหวัดชัยภูมินะคะ
ส่วนสถิติการตรวจพบผู้กระทำความผิดในลักษณะที่สุ่มเสี่ยง

โดยประมาทด้วยการดื่มแล้วขับขี่
วันที่ผ่านมาก็คือ สิบสอง ถึง สิบเจ็ด เมษายนนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจพบการกระทำผิด
รถจักรยานยนต์นี่มีมากกว่าสามแสนครั้งค่ะ
รถโดยสารสาธารณะรถยนต์รวมกันมากกว่า สามแสน ครั้งเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่จำเป็นต้องยึดรถที่ฝ่าฝืนมาตรการ

ตอนนี้ยึดไปแล้วมากกว่า เจ็ดพัน คัน

บอกว่าไม่พอใจสำหรับสถิติที่เห็น
แต่บอกว่าไม่ได้ไม่พอใจเจ้าหน้าที่ที่ ปฏิบัติงานเจ็ดวันอันตราย สามแสนนาย